บางทีเรื่องของเพื่อนบ้านก็เหมือนลิ้นกับฟันนะนะ
อยู่ใกล้กันแต่มีปัญหากันทุกที่เลย
ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเธอโพสต์คลิปบอกว่าป้าข้างบ้านเนี่ย
ชอบเอาพวกขวดใส่ปัสสาวะหรือว่าถุงที่ใส่อุจจาระ
เอามาทิ้งไว้เอามายัดช่องกำแพงไว้บ้างแหละ
รวมถึงยังมีแบบแมสหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว
มายัดไว้แบบนี้กลัวอันตราย

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าข้างบ้านเขาอะไร
มายัดตามอิดตรงนี้ฮะอิดตรงนี้มันเป็นอิดที่เป็นรูไงคุณ

ก็คือนางสาวสาธิภาศรีแตรวง
ทนอยู่สภาพนี้มาเป็นปีแล้ว
ทนดมกลิ่นฉี่กลิ่นอุจจาระที่ป้าข้างบ้านเอามายัด
โยนใส่ระหว่างกำแพงรั้วบ้านเนี่ย

เพิ่งจะเอาน้ำส้มสายชูราดดับกลิ่นไป
แต่ทีนี้โอ้โห ป้าเนี่ยยังเอามายัดไว้แบบนี้นะครับ

พูดคุยกับนางสาวซาสิภา
นางสาวสาธิภาบอกว่าความจริงแล้วบ้านของเธอและป้า

สามีป้าเนี่ยก็เป็นลุงของฉันเองนะครับ
หลังจากที่ลุงเสียชีวิตก็ไม่ได้คุยกับป้าเลย
มีปัญหาก็เริ่มมาจากการที่ป้า

ทำให้น้ำขยะน้ำเศษอาหารมันไหลเข้ามาที่บ้านของเธอ
แล้วก็ยิ่งบอกยิ่งเตือนไปเหมือนยิ่งยุฮะ
เจอหนักเข้าทุกทีทุกทีเจอหน้ากากอนามัย
เจอถุงใส่อุจจาระเจอขวดใส่ปัสสาวะ
เอามายัดตามกำแพงเอามาทิ้งไว้ข้างกำแพงแบบนี้
เคยไปแจ้งสำนักงานเขตดอนเมืองให้ลงมาดูและแก้ปัญหา

ใช่ครับทีนี้ทีมข่าวของเรา

ก็พยายามตะโกนไปเข้าไปในบ้านของคุณป้าข้างนะ
ด้วยความเคารพนะบอกคุณป้า
เราอยากรู้ความจริงจากปากคุณป้าบ้าง
ทีนี้ครับมีเสียงของลูกสาวคุณป้า
ตอบกับผู้สื่อข่าวออกมาบอกว่าแม่ไม่อยู่
แล้วก็ไม่รู้ว่าแม่ทะเลาะกับข้างบ้านด้วย
ลูกสาวพูดดีนะคุณนะส่วนที่ต้องเอาขวดมายัดไว้ในช่องกำแพงเนี่ย
แม่บอกว่าเอาไว้บังสายตาไม่ให้คนมองเข้ามาในบ้าน
ถ้าจะคุยกับแม่ต้องรอตอนบ่ายโมงที่แม่เลิกงาน
เพราะแม่ทำงานที่เขตนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เดินสำรวจตรวจสอบเพื่อนบ้านหลังอื่นด้วย
ก็ไปพูดคุยกับคุณป้าสายน้ำ
ที่เปิดร้านขายของชำอยู่ข้างบ้านของคนโพสต์

ก็คุณป้าสายน้ำบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับความเดือดร้อน
เจอทั้งอุจจาระปัสสาวะขยะเหม็นเน่า
ถูกเอามากองที่ถังขยะหน้าบ้านของป้าสายน้ำเหมือนกัน
สายน้ำก็เคยบอกไปแล้วแต่ก็อีกฝั่งหนึ่งเขาเถียง
ไม่ยอมรับความจริงตอนนี้เลิกคุยกันไปแล้ว
บอกว่าทั้งซอยเขาก็รู้พฤติกรรมของบ้านนี้ดีนะครับ
และทีนี้สุดท้ายแล้วนะคุณสุดท้ายแล้วนะฮะ
ขณะที่ทีมข่าวของเราทำข่าวอยู่เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าคุณป้าคู่กรณีของคุณสสิภา
โทรศัพท์เข้ามาเคลียร์กัน
เคลียร์กันว่ายังไงเอาฟังเลยฮะ แล้วมันมาได้ยังไงหนูถามหน่อย แต่
ไม่จบไง หลังจากนั้นมามันไม่จบแล้วมันก็คุยกันต่อไม่ได้ หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะหนูก็ดมกลิ่น หนูก็ไม่ได้อยากดมกลิ่นที่อ้อยทำแบบนี้หรอก
จบได้ ยายแต่ยายอ้อยอย่าทำให้มันมีกลิ่นอีก ขอ คุยได้ไหม ขอ คุยได้ไหมหนูขอคุยได้ไหม อ่า จบเลย เออบ้านใครบ้านมันไม่ต้องมามองหน้ากันเออจบถ้าเราเคลียร์กันแล้วจบแล้วก็ไม่มีปัญหาการต้มเออ จบนะยายอ้อยนะแล้วมันจะต้องไม่มีเสียงด่าว่าอะไรข้างบ้าน
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำให้มันมีกลิ่นอะไรนะ

คุยกันเคลียร์กันแล้วนะฮะยายอ้อยบอกว่าที่ยายเนี่ยโกรธ
เพราะว่าแต่ก่อนพี่สะพ้ายของนางสาวสาธิภาไปแจ้งสำนักงานเขต
ยายก็เลยโกรธคราวนี้ถ้าจบก็คือเคลียร์กันแล้วจบกันแล้ว